เมื่อกี้ก้มลงไปดูข่าวที่ก๊อฟกำลังจะคุยกับคุณผู้ชม

แล้วก็กังวลเหมือนกันเวลาดูข่าวอ่านข่าวที่เขาบอกว่าแหวนติดนิ้วแหวนติดนิ้วต้องเอามาตัด

มันอักเสบได้มันบวมได้เหมือนในข่าวนี้เขาบอกเขาไม่ถอดมานานหลายปีกับแหวนวงนี้ใส่ติดมือมาสุดท้ายมันบวมคุณผู้ชม
มันเป่งมันอักเสบแล้วมันถอดไม่ออก
ร้อนถึงกู้ภัยต้องมาเพราะเกรงมือจะเน่า
เนี่ยใครที่ใส่แหวนอยู่สังเกตนิ้วตัวเองด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่าลืมใส่จนลืมไปเลยเดี๋ยวมันจะถอดไม่ได้
สุดท้ายต้องตัดแล้วเสียดายไหมล่ะเสียดายนะ
เสียดายแหวนนะฮะถ้ามันมีคุณค่าทางจิตใจ
สุดท้ายกู้ภัยเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือกำแพงเพชร
ต้องไปช่วยเหลือนางสุธาสินีขันชัยศรี
อายุสามสิบห้าปีอยู่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่ตำบล
ท่าขุนรามอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
แหวนที่เขาใส่มันเป็นแหวนสแตนเลสนะฮะ
ที่นิ้วด้านซ้ายถอดออกเองไม่ได้
จนมันบวมมันอักเสบมันทรมาน
นะฮะก็ต้องใช้เครื่องมือเขาเรียกว่าเครื่องเจีย
แล้วก็ใช้ช้อนรองที่นิ้วก่อน

ค่อยเจียไปเจียไปสุดท้ายเอาออกได้สำเร็จ

คนใส่เองก็หวาดเสียวคนทำเองก็หวาดเสียวฮะ
ท่ามกลางญาติพี่น้องรุ้นระทึกกันใหญ่เลย
สุดท้ายเอาออกได้ครับนี่เจียออกไปก็ต้องขอบคุณกู้ภัยที่ไปช่วย
เธอบอกว่าจะไม่สวมแหวนแน่นแบบนี้อีกแล้ว
บางคนเนี่ยกลัวมันจะหลวมไงก็เลยหาที่มันแบบพอดีเป๊ะเลยอะ
แล้วใส่แบบไม่ถอดเลยมันก็เลยแบบว่านานวันเข้านะมันก็บวมขึ้นมาได้
เดี๋ยวต้องไปลองถอดดูบ้างแล้วล่ะโอ้โหไม่ไหวน่ากลัว
บางทีก็บางคนก็ใช้น้ำมันใช่ไหมฮะ คือมันไม่ได้เจ็บไงนะเวลาเนี้ย

ก็จะทำให้แบบ ข้อเนอะมันจะใหญ่ขึ้น
ใช่เลยอันนี้ที่หนูพูดถึงเนี่ยพี่อ้วนขึ้นไง